ฮือฮาในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะปกติคนขายหมูปิ้งแต่งตัวยังไงคะ
แต่งตัวธรรมดาไม่หวือหวา อ่า ปกติอะเป็นชุดปกติอะ
แต่ว่าต้องมีผ้าคลุมตรงนี้ไง แต่จะบอกว่าขายธรรมดาโลกไม่จำ
ต้องขายแบบนี้โลกถึงจะจำไปดูกันหน่อยค่ะ ขายอะไรอะ
แล้วอุ้มอะไรเนี่ย อุ้มอะไร ลูกจริงไหมเนี่ย คะ อุ้มลูกค่ะ สุดยอดเลย
แล้วใครจะซื้อเนี่ยแต่งตัวอย่างนี้
ถูกต้องพี่ถามอย่างนั้นถูกแล้วแล้วใครจะซื้อล่ะเนี่ย
แต่งตัวอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราขับไป
ผ่านบริเวณนั้นเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นที่ไหนนะฮะ ค่ะ
หล่อนะเจอแบบนี้ดูสิคนขายหมูปิ้งขายไส้กรอก
แต่งเป็นแม่นาคอะค่ะ คือในจังหวะที่เขายืนรอลูกค้าอยู่ในศาลา
มันจะเป็นอีกภาพหนึ่งนะเป็นช่วงมืดอันนั้นน่ากลัวมาก
และเมื่อสักครู่ Sound Effect คือทีมงานเราใส่ใช่ไหม สงสัยเลยนะ ทีมงานเราใส่ทีมงานเราใส่ นึกว่าเขาใส่เองด้วย คุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้ก็คือนางสาวนันนภัสสรชาลาชัยนันพาหรือ
อายุยี่สิบสามปีนะคะเธอเนี่ยแต่งตัวแบบนี้แหละค่ะ
เป็นแม่นาคพระขนงยืนอุ้มลูกแต่เป็นลูกปลอมนะ
ขายไส้กรอกขายหมูปิ้งกลางสี่แยกไฟแดง
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีไม่รอช้า ค่ะ
มุมหนึ่งเนี่ยชาวเน็ตเขาก็ชื่นชมนะบอกว่าเอ๊ะ
ถ้าเกิดว่าไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของความเสียหายที่จะตามมานะคะ
ทีนี้ไปถามไอเดียของผู้หญิงคนนี้ก็คือน้องโบเนี่ย
เธอเล่าบอกว่าก่อนหน้าที่จะมาขายไส้กรอกหมูปิ้ง
เธอเคยรับงาน แสดงศิลปะป้องกันตัวที่ตลาดน้ำอโยธยามาก่อน
แต่ปรากฏว่าปีที่ผ่านมาค่ะเวทีการแสดงถูกเพลิงไหม้
ก็เลยทำให้ทุกชุดการแสดงถูกไฟไหม้เสียหายเกือบหมด
ต้องเลิกการแสดงมาสักประมาณเดือนเสร็จแล้ว
ตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่มีอาชีพอะไรที่เป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ
เธอเองตัดสินใจมาขายหมูปิ้งไส้กรอก
เพื่อเป็นการเลี้ยงดูแล้วก็ดูลูกศิษย์ในคณะด้วย
ภายหลังจากที่มีกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์นะคะ
ก็มีคนมุมหนึ่งก็ชื่นชมมุมหนึ่งก็ติเตียน
หลังจากนี้เธอบอกว่าจะต้องมีการเปลี่ยนนะ
ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการขายอะไรที่เป็นจุดบอด
ก็จะต้องมีการยกเลิกนะคะโดยเฉพาะเรื่องของเวลาขาย
คุณดูสิกลางวันเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่เป็นกลางคืนเนี่ย
โอ้โหเจอแบบนี้หลอนกันเลยทีเดียว
ดูช็อตที่เขามองกล้องสิตานิ่งมากเลยอะ
บอกแบบนี้นะคะว่าจะเลิกขายในช่วงกลางคืนแล้ว
เพราะว่าอาจจะทำให้คนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ย
ที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้อาจจะเป็นอันตรายได้
โดยจะปรับเปลี่ยนมาขายช่วงบ่ายถึงช่วงเย็น
ป้อมตำรวจแทนเพื่อไม่ให้ไปกีดขวางการจราจรด้วยนะคะ
ที่จะคิดว่าถ้าแต่งอย่างนี้เราสามารถ
อาจจะสามารถขายของได้ค่ะ เพื่อเรียก จุดสนใจนะคะ
ให้คนมาซื้อของของเราค่ะ การแต่งตัวแม่นาคก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ
เพราะว่าคนรู้จักเราในรูปแบบแบบนี้ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้มีเดินขายนะคะตามสี่แยกวัดพญานะคะในเวลากลางคืน

ไปเป็นทำหน้าร้านนะคะอยู่ทางป้อมตำรวจแทนนะคะ
อืมไอเดียก็แปลกดีนะคือกลายเป็นเรื่องโด่งดังในโลกออนไลน์ไปเลยค่ะ
กลายเป็นคลิปไวรัลไปเลยนะเอาล่ะน้องโบเนี่ย
ตัวเธอฝากบอกด้วยนะคะว่านอกจากอาชีพขายหมูปิ้งแล้ว
หลายคนที่เริ่มรู้จักเธอแล้วยังสามารถที่จะจ้างคณะ
สพุทธไทยสวรรค์ไปทำการแสดงได้ด้วยนะคะ
ซึ่งตัวเธอเองแล้วก็เด็กในคณะรับงานแสดงทั้งเรื่องของศิลปะป้องกันตัว
อาวุธไทยโบราณฟ้อนดาบสิบสองเล่มแล้วก็ตีกลองสะบัดชัย
เนี่ยคุณผู้ชมเราขึ้นให้หน้าจอแบบนี้นะคะ
ใครที่อยากลองชิมหมูปิ้งลองชิมไส้กรอกแม่นาคพระขนงนะคะ
ก็สามารถติดต่อสอบถามไปได้นะคะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก แปด หก สาม ห้า ห้า หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ดูสิเห็นไหม ชาวบ้านชาวช่องที่เขาขับรถผ่านไปมาบริเวณนั้นเนี่ย
เขาก็ช่วยกันอุดหนุนนะเอาล่ะคุณผู้ชมก็มองอีกมุมหนึ่งเนี่ย
ถือว่าก็ ทำหากินโดยสุจริตนะ ใช่ค่ะ
แค่สร้างจุดดึงดูดใหม่เพื่อให้ขายของดีขึ้นเท่านั้นเอง
แต่ว่าอย่าลืมว่าอาชีพหลักของเขารับงานแสดงอยู่เหมือนกันนะคะ